คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้เป็นอุบัติเหตุนะคะ
รถกระบะเสียหลักพุ่งตกลงไปในคลองชลประทานที่กาญจนบุรี
ก็ต้องรีบช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ในรถขึ้นมา
แล้วก็ช่วยขึ้นมาค่อนข้างยากลำบากค่ะ

สเตย์อยู่ไอ้โบปล่อยไปเลย ปล่อยไปก่อน
นี่คือกู้ภัยมูลนิธิขุนรัตนาวุฒิค่ะ
ช่วยชีวิตโชเฟอร์ที่ขับกระบะตกคลองชลประธานนะคะ
ที่อำเภอธามกากาญจนบุรี
กู้ภัยถึงขั้นต้องถอดเสื้อ
ใส่กางเกงสีชมพูตัวเดียวลงไปที่ตลิ่ง
ค่อยดึงผู้ประสบอุบัติเหตุขึ้นมา

รถถูกน้ำซัดไปเรื่อยเห็นไหมคะไหลไปไหลไปไหลไป

ถอดเสื้อออกเหลืองเกงชมพูไปช่วยเนี่ยค่ะ
ทีมกู้ภัยอีกชุดกระโดดลงไปในน้ำเลยค่ะ
น้ำมันพัดไปเรื่อยกระแสน้ำมันพัดไปอย่างนี้ค่ะ
สุดท้ายกู้ภัยใช้สลิงยึดกับตัวรถ
ดึงลากขึ้นฝั่งได้จนสำเร็จ
โอ้โหโล่งใจเลยนะคะชื่นชมกู้ภัยทุกคนเลยนะคะ

กว่าจะช่วยเหลือได้ทุกอย่างทั้งคนทั้งรถนะคะ
เจ้าของรถบอกว่าตอนเกิดเหตุกำลังขับรถไปทำธุระ
มีรถจักรยานยนต์ขี่นำหน้า
จังหวะนั้นมีสุนัขวิ่งไล่งับขาคนขี่รถจักรยานยนต์

คนขี่รถจักรยานยนต์เลยเสียหลักเสียจังหวะ
ทีนี้รถกระบะเองก็เลยหักหลบคนขี่รถจักรยานยนต์อีกที

กลายเป็นกระบะตกคลองเลยค่ะ

หมากัดขาคนขี่รถจักรยานยนต์
รถจักรยานยนต์เสียหลักกระบะหักหลบ